ได้นัดหมายให้ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์เข้าให้ปากคำในฐานะพยานนะคะ
หลังจากที่ทางพนักงานสอบสวนได้ค้นพบเส้นทางการเงิน
ซึ่งนายอภิรักษ์เนี่ยโกโอนเงิน หก ล้านบาทเข้าบัญชีธนาคารของฟิล์มรัฐภูมิ
เนี่ยค่ะนี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ฟิล์มเนี่ยก็ได้หอบหลักฐานเอกสารต่างๆพร้อมกับทีมกฎหมาย
เข้าชี้แจงการทำธุรกรรมแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
หลังจากที่ได้ไป ชี้แจงนะคะบอกว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อได้มาพบพนักงานสอบสวน
ก่อนหน้าที่ตกเป็นข่าวว่าตนเองผัวพันกับผู้ต้องหายอมรับว่ากระทบกับภาพลักษณ์พอสมควร
แต่วันนี้มาตามนัดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์แล้ว
แล้วก็บอกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่ไปทำธุรกิจผลิตเกมส์กับผู้ต้องหา
เพราะว่าครั้งหนึ่งตนเองทำบริษัทเกี่ยวกับการผลิตเกม
แล้วก็ได้รู้จักกับนายอภิรักษ์ผ่านทางทีมงาน
มีการเซ็นสัญญาจ้างทำงานกันขึ้นมา
แต่พอเกิดเรื่องขึ้นอภิรักษ์ก็เริ่มไม่จ่ายเงินตามที่ตกลง
ตัวเองก็เลยทวงถามไป
เพื่อความสะดวกอภิรักษ์ก็เลยโอนเงินค่าค้างจ่ายมาให้
ซึ่งก็คือเงินก้อนนี้แหละค่ะหกล้านบาทที่เป็นประเด็นนี้แหละ
ก็เลยทำให้เกิดเส้นทางการเงินระหว่างตนเองกับอภิรักษ์ขึ้น

เพราะว่ามีเอกสารและชิ้นงานที่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะ อยากให้ทุกๆท่านแยกว่ามันมีสองเรื่อง คือเรื่องที่เป็นข่าวที่ประชาชนสนใจเนี่ยนั่นก็คือเส้นทาง
ที่ไปอยู่ในวงแชร์ คือตัวผมเองไม่เคยอยู่ในวงนั้น แล้วก็ไม่มีชื่อที่จะไปอยู่ในเส้นทางนั้น แต่ตัวผมเองดันไปมีเส้นทางที่มันเกี่ยวโยงในการโอนเงินมา
ก็คือบริษัททำเกมของผม
ซึ่ง คุณอภิรักษ์เนี่ยเขา มาจ้างงานบริษัทผม
เราก็มีการผลิตเกมไปให้เขาจริง
มันก็เลยมีเส้นทางที่มันเกี่ยวยงกันมีแค่นี้เองครับ